ปล่อยคลิปในเพจหนึ่งอะนะคะ
นำมาซึ่งทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น

ว่ามาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ขอนแก่น

ทำไมถึงปล่อยให้มีการจัดงานต่อยมวย

ภายในยิมที่อยู่ในห้างสรรพสินค้า
และมีคนไปดูด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
นี่ค่ะโอ้โหนี่ค่ะคือเป็นสถานที่ปิด
ต่อยมวยเชียร์มวย
ไม่ใส่หน้ากากอนามัย รวมตัวกันแบบนี้
คือเป็นยิมที่อยู่ในห้างของจังหวัดขอนแก่นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็เลยตั้งข้อสงสัยถึงมาตรการของจังหวัดขอนแก่น
ว่าตอนนี้มันจัดในลักษณะแบบนี้ได้แล้วหรือนะคะ
มวยคู่มันนะครับยืดเยื้อกันมานานวันนี้ต่อยกันทีนะครับผม ก็เป็นยังไงบ้างครับมันไหม
นี่ค่ะตามเสียงในคลิปเนี่ยค่ะพูดในลักษณะที่ว่าเดี๋ยวให้ติดตามตอนต่อไปเดี๋ยวจะมีการจัดกิ
แพร่ออกไปตำรวจสพเมืองขอนแก่นพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณ
สุขจังหวัดขอนแก่นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็ลงพื้นที่ไปที่ยิมที่ปรากฏในคลิปเลยอะค่ะ ตรงนี้นะคะอยู่ชั้นสามครับ
ห้างสรรพสินค้ากลางเมืองขอนแก่น
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปคุยกับทางเจ้าของร้าน
เบื้องต้นเนี่ยค่ะก็ได้ข้อมูลมาว่าการจัดต่อยมวยตามคลิปเมื่อสักครู่
จัดขึ้นตอนสองทุ่มห้ากันยายนที่ผ่านมา
ต่อยกันสามยกยกละสองนาที
แต่ทางร้านไม่รู้มาก่อนว่าจะมีการจัดต่อยมวยให้มีคนเข้าไปดูเข้าไปชม
หนึ่งในคู่ชกเป็นสมาชิกของทางร้านครับแต่อีกคนไม่รู้ว่ามาจากไหน
คนถ่ายคลิปเนี่ยทางยิมก็ไม่รู้ว่าเดินทางมาจากไหน
ดูสิคะก็ไม่รู้ว่าใครมารวมตัวกันบ้างอะใครในยิมที่ชกมวยกันเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรวบรวมหลักฐานนะคะก็รายงานผู้บังคับบัญชา
คือมาตรการแบบนี้มันสุ่มเสี่ยงจริงนี่นะคะถ้าปล่อยให้จัดอีกแบบนี้ค่ะ
ก็ต้องนำเรื่องแบบนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อ
เพื่อตรวจสอบนะคะว่าผิดมาตรการทางจังหวัดกำหนดไว้หรือเปล่า
แล้วคนเชียร์เนี่ยนะหน้ากากอนามัยบางคนนี่
ก็ไม่ใส่ค่ะ บางคนก็หลุดมาที่คาง
คนที่พูดในคลิปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือก็ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย

แต่ถือเอาไว้ค่ะนี่ฮะคือมันต้องระวังจริงจริงนะครับ

คืออย่างที่เนี่ยเห็นไหมอีกคนนึงแล้วเดี๋ยวตอนนักมวยมา
นักมวยก็ไม่ใส่ ในมือเห็นว่ามีหน้ากากห้อยอยู่
ครับ นี่เห็นไหมถือหน้ากากอยู่ ค่ะ

ก็ยังต้องมาตรการมันยังต้องเข้มข้นอยู่
นี่เห็นไหม สนามมวยเขายังไม่ได้อนุญาตให้เปิดนะ ค่ะ